ออกรถใหม่ส่วนมากหลายคนบอกอยากจะให้พระท่านได้เจิมรถกันหน่อยใช่
ก็อัคระลงอัคระหน่อย

ใช่นะคะหลายคนบอกว่าขอนำไปเจิมหน่อย
หนุ่มคนนี้เหมือนกันค่ะออกรถมาใหม่
เอาจริงคงเป็นเขาน่าจะออกมาจากเต็นท์รถมือสองแล้วค่ะ
แต่ว่าออกมาได้วันเดียวเท่านั้น
อุตส่าห์ขับเลยขับไปถึงที่วัดจะไปหาหลวงพ่อจะได้เจิม

แข็งบอกถูกนะคะเจอแบบนี้ไม่ดี

คุณผู้ชมคะวัดสารอดนะคะอยู่ในซอยสุขสวัสดิ์สี่สิบสี่ค่ะ
อยู่แขวงราชบุรณะกรุงเทพนี่แหละโอ้ตรงหน้าโบสถ์ค่ะ
มีรถยนต์สีขาวคันนี้แหละเขาไปชนกับมีมีกระบะสีเขียวก่อนนะ
อยู่ตรงเต็นต์หน้าโบสถ์แล้วก็ไปชนฐาน
วางพานพุ่มแตกหักตรงนั้นนะคะโอ้ร่องรอยเฉียวชนเพียบ
กระถางต้นไม้ในวัดล้มระเนรนาศหมดเลย
และยังมีรถอีกสองคันในเต็นต์ได้รับความเสียหายถูกเฉียวด้วยเหมือนกัน
แต่ว่าโชคดีไม่มีใครได้รับบาดเจ็บนะคะ

ตอนแรกเห็นรถคันสีขาวคันนี้ก็ขับมาจอดอยู่เฉยๆนะ
แล้วอยู่ดีๆเอ้าทำไมออกรถแบบตีโค้งเหยียบคันเร่งอย่างแรง
แล้วชนรถคันอื่นเสียงดังสนั่นดังโครม

ฟังเขาหน่อยแล้วกันคุณชัดชัยกิจรื้นอายุห้าสิบสามปี

จะมาหาพระอาจารย์เจิมรถให้หน่อยจะได้เป็นสิริมงคล
ตั้งใจมาทำบุญด้วยนะแต่ตั้งแต่ซื้อมาเนี่ยอูจอดไว้ที่บ้านเช้าก็ขับมาเลยค่ะพอมาถึงก็ถามก่อนแหละอ่าถามเด็กวัดถามคนในวัดศาลาเจ้าอาวาสไปทางไหนทีนี้ กำลังจะขับไปที่สาวศาลาของเจ้า อาวาสใช่ไหม กุฏิเจ้าค่ะ เออ

เหยียบคันเร่งแล้วเบรกไม่ได้
หักหลบไปตรงที่มันไม่มีคนก่อน

แต่เดี๋ยวลองดูนะเพราะเขาบอกว่ามีเจออะไรในรถด้วย

ซื้อเมื่อวานแล้ววันนี้ก็เลยมาหาอาจารย์ อาจารย์ ไม่ต้องเจียมแล้วนี่เจิมแล้ว อืม เจิมแล้วคันแล้ว ใครคนขับ

แต่คนขับเขาดูเปรี้ยดูเขา
คือคุณจะบอกว่าลิ้นแปลกเหรอ เออเขา
เขายังไงเขาจัดมาสัก คือเอางี้

มีปัญหาหรือเปล่ามีปัญหาจริงอย่างที่เขาบอกหรือเปล่า

ทรงน่าจะคน แต่คุณรู้ไหมว่าในรถอะ มันมีของทำบุญจริงนะเจออะไร

แต่ยังไงก็ตามอะตำรวจบอกยกรถไปก่อนเลยก็แล้วกัน

สองคือตรวจคุณนั่นแหละคนขับว่าเป็นยังไง

นั่นมันมีขวดนั่นน่ะนั่นน่ะ เออนั่นแหละนั่นแหละ

เป็นไปได้หรือเปล่าหรือมาจากเบรกไม่ทำงานจริง

เพราะว่ารถเพิ่งจะออกมาด้วยเนาะ โอ้